เมื่อวานนี้ถึงแดดจะร้อนเปรี้ยงขนาดไหนนะคะแต่ไม่สามารถทำอะไรความตั้งใจของแฝดสองพี่น้อง
พี่บินกับพี่ไทยได้เลยเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของพี่บินกับพี่ไทยนะคะ
ก็เลยเดินทางไปที่จังหวัดอายุทยาค่ะเพื่อจัดบุฟเฟ่ผลไม้ให้กับบรรดาช้างต่างๆนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะทางพี่บินและพี่ไทยนะคะรวมไปถึงทีมมูลนิธิร่วมกระตันยู
ได้จัดงานวันเกิดครบรอบอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะด้วยการมอบความสุขอิ่มปากอิ่มท้อง
ให้กับช้างที่แลพเนียดคล้องช้างจังหวัดอยุธยา รวมไปถึงแจกเงินให้พ่อแม่พี่น้องกว่า หนึ่งพัน ครอบครัวนะคะ
งานนี้ทั้งพี่บินและพี่ไทยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าวันเกิดปีนี้คือที่สุดของชีวิตแล้วค่ะ
ก็ทำเอาสองพี่น้องทราบซึ้งในน้ำใจที่ทุกคนมีให้นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นทีมงานก็ไม่ลืมแซวเรื่องตัวเลขอายุ ห้าสิบแปด ย่าง ห้าสิบเก้า ปีของทั้งคู่ว่า
อาจจะให้โชคลอตเตอรี่งวดหน้าก็เป็นได้
ปิดท้ายค่ะสองกู้ภัยใจพระก็ฝากขอบคุณแฟนๆไทยรัฐทีวีที่ได้อวยพรวันเกิดมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
วันนี้จะพามาจะพาแม่มาด้วยวันนี้แต่แล้วคือท่านจะตื่นประมาณสักแปดโมง
เมื่อเช้าเข้าไปแล้วครับเข้าไป กอดไปหอมแก้มไปกราบขอพร คนไทยฝากมา Happy Birthday ค่ะ ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกคนนะครับทุกกำลังแรงใจแล้วก็ทุกคำอวยพรที่มอบให้เราสองคนครับ
เป็นคนที่เสนอข่าวตรงไปตรงมา

ขอให้พี่แข็งแรงด้วยนะคะขอบคุณมาก
นี่ขนาดอากาศร้อนคุณดูนะยังมีการแซวหยอกเอิญนักข่าวของเราพี่แจ๊ค
ฟังดีๆเหมือนพี่บินเขาจะชมแต่เอ๊ะฟังอีกทีเอ๊ะเหมือนพี่แจ๊ครู้ทุกเรื่องติดตามไปทุกที่อะถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้วันเกิดเขานะ